ถ้าท่านไปเข้าห้องน้ำในห้างสรรพสินค้า

แล้วก็แต่งกายก็ปกติเหมาะสมดี

ห้างก็มีรอปภอย่างดีเลย
คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวเองคิดว่ามีรอปภอยู่
รอปภคือพนักงานรักษาความปลอดภัย

เช้าเกินอันนี้คนน้อยคนน้อยนะครับ
ห้างเขาก็เปิดแต่เช้าเดี๋ยวนี้เจ็ดแปดโมงเปิดก็มี

แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งโชคร้ายครับ
ไปเข้าห้องน้ำในห้างแถว นนทบุรีนะครับ
ปรากฏว่ารอปภเดินตามเข้าไป
แล้วก็ล็อกห้องน้ำเลยจะข่มขืน
โชคดีมีคนเห็นแล้วก็เรียกมาช่วยกันทันนะครับ
ตามตะครุบตัวจัดการกับรอปภไว้ได้
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็เอาคลิปมาลงเพื่อเตือนภัยเลย
เป็นรอปภประจำห้างดังย่านนทบุรีนะครับ
ก่อเหตุเข้าไปจะข่มขืนหญิงสาวที่มาห้างในห้องน้ำ
พลเมืองดีก็มาช่วยกันจับตัวไว้ได้
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาจับไปนะครับ
โดยเจ้าทุกข์เองเขาก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือออกมานะครับ
ซึ่งทางคนที่โพสต์เนี่ยนี่ฮะรอปภเนี่ยโดนซะเลือดโชคเลยนะครับ
ระบุข้อความว่าเข้าห้องน้ำห้างอย่าเข้าห้องน้ำที่เปลี่ยว

เหตุการณ์เกิดเวลาประมาณเก้าโมงเช้าวันนี้
ที่ห้องน้ำชั้นสองของห้างแห่งหนึ่งนะครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
รอปภหื่นกามตามเข้าไปล็อกประตูห้องน้ำด้านนอกสุด

พี่พนักงานเสื้อแดงขึ้นไปพอดีได้ยินเสียงร้อง
ทุบประตูแล้วก็ตะโกนให้คนด้านล่างขึ้นไปช่วย
แล้วก็สามารถช่วยผู้หญิงไว้ได้ทัน
ผู้ที่โพสต์คลิปยังบอกว่าอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ผู้หญิงทุกคนต้องระวังตัวกันให้มาก

เพราะใครจะคิดว่าแค่เข้าห้องน้ำห้างตอนเช้าจะเกือบตกเป็นเหยื่อได้
และรอปภที่น่าจะดูแลความปลอดภัยให้กลับเป็นภัยซะเอง
ปลเผื่อใครสงสัยว่าผู้หญิงแต่งตัวอย่างไร
ผู้หญิงแต่งกายสุภาพมิดชิดใส่เชิดแขนยาวกางเกงขายาวนะครับ
เหตุเกิดเพราะสันดาลคนล้วนและขออนุญาตไม่เบลอหน้ารอปภหื่นนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังคนโพสต์คลิปนะครับ
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าขณะที่ตัวเองกำลังเดินจะไปซื้อของเนี่ย

ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยเรียกพนักงานร้านขายของแถวนั้น

แล้วก็ไปช่วยผู้หญิงคนที่กำลังจะถูกคมขืน
และจับตัวรอปภหื่นกามคนนี้เอาไว้ได้
แล้วตอนที่ไปจับตัวได้เนี่ยโอ้โห
นี่มันกำลังถอดกางเกงแล้วนะ ถ้าไม่มีคนมาช่วยนี่

ดูนิดนึงว่าไม่ควรไปคนเดียวหรือว่าในที่เปลี่ยวนะคะ